มันเป็นงานที่แบบเหมาะกับเรามาก

วันนี้แบบมีโซนสัตว์เลื้อยคลานมีอะไรแบบแปลกใหม่เข้ามาเยอะมาก
ผมรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากใช่
จริงๆงานเนี้ยเหมือนมาเหมือนมาเดินเล่นเลย
ตั้งแต่เดินเข้างานเนี่ยมีทั้งปลา มีทั้งแบบสัตว์เลื้อยคลาน
มีแบบมันสวยงามมากครับอยากให้ทุกคนได้มากันมากใช่

ตอนเด็กๆเนี่ยเราแบบมาถ่ายงานมาเที่ยวเองแบบเยอะมาก

ที่นี่แบบตื่นตาตื่นใจมาก
ครั้งแรกเลยไหนอาเธอร์แนะนำชวนทุกคนหน่อยลูก
ที่นี่มีสัตว์แปลกๆหลายอย่างเลย

มีปลากระเบน มีปลาฉลาม
อ่า มีตัวอะไรอีก

ไม่หรอกไม่หรอกที่บ้านมีสู้ไม่เท่าที่นี่นะครับ
อาเธอร์ ที่ชอบสัตว์เพราะอะไรคะ ที่ชอบสัตว์ที่ชอบสัตว์ ชอบพานุเพราะอะไร อ่า อ่าเพราะอะไรน่ารัก

คือเขาเนี่ยก็จะเกิดมาพร้อมแบบว่ามาอยู่กับผมก็จะได้เจอตัวอะไรแปลกๆมากมายอยู่แล้ว
อยากเชิญทุกคนมาที่นี่หน่อยเราเชิญยังไงดี

อันนี้อะไรไม่ต้องพูดอย่างอื่นเลยแบบเชิญทุกคนมาเลย

Bangkok ที่พารากอนนะฮะ ผมขอเชิญแทนดีกว่าเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ใจเนี่ยแบบอยากให้ทุกคนมา เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยการที่แบบเราจะได้มาเห็นแบบสัตว์ที่แปลกใช่ไหมแล้วก็สัตว์ทะเล
แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจัดโชว์สวยมากที่เนี่ยเราได้เห็นปลาแบบผ่านตู้กระจกที่แบบใหญ่มากอยากให้ทุกคนน่ะมากันนะ
และที่สำคัญตอนนี้ใครอาจจะคิดว่าแพงใช่ไหม มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมบัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยสามารถดูได้ทั้งปีเลยอะสำหรับผมสำคัญมาก ใครไม่มีงานใช่ไหมอาเธอร์
สัตว์เลื้อยคลานแปลกๆอีกด้วย อยากให้ทุกคนมาจริงๆนะผมอยากให้มาจริงๆครับ

ก็สนุกได้เห็นปลาตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้งานเกี่ยวกับเด็กเรากับหลานนี่ยืนหนึ่งเลย อ่าอ่าก็อาอาจจะเรียกว่าเพราะว่าเขาเป็นเด็กอะเนาะงานเด็กก็ต้องแบบมา
ทางเขาอะไรเงี้ยส่วนเราก็เป็นตัวประกอบด้วยอะไรเงี้ยครับผมเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนคนก็เรียก
ต้องบอกว่า จริงๆอะผม

ผมได้แบบยกเลิกงานส่วนตัวผมเยอะมากนะที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
ส่วนงานวันเด็กเนี่ยของผมเนี่ยก็ยกเลิกไปเหมือนกันตัวผมเอง

แบบให้น้องเขาไปงานวันเด็กแบบคนเดียวได้แล้วอะไร
ใช่อยากให้ไปคนเดียวผมขี้เกียจไป

ส่วนใหญ่ก็จริงๆเป็นเป็นงานรีวิวนั่นแหละ
พูดว่าอะไร อ๋อ

เขาอยากเขามีสวนสนุกที่เขาไปเล่นบ่อยอยู่อะไร
พอดีว่าผมยกเลิกงานรีวิวทั้งหมดเลย
ใช่แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้รับแล้วนะฮะสำหรับเดือนนี้เพราะว่าผมอยากแบบ
อยากลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติบ้าง อยากลงอะไรที่แบบเหมือนตอนที่แบบเรากลับมาได้ก็เพราะว่าไอ้สิ่งที่แบบธรรมชาตินี่แหละ เราคุยกับหมา
เราคุยกับนกเราคุยกับอะไรเงี้ยตอนนี้เราเริ่มแบบทำสินค้าเยอะเราพูดเยอะ
อะไรเงี้ยเราก็อยากให้คนแบบได้กลับมาดูแบบแต่งตัวธรรมชาติที่เราเป็นบ้างอะไร
เงี้ยฮะ ใช่ ใช่ได้
ถ้าแบบผมถ้าผมพร้อมผมอยากว่าอยากลองหาทีมบ้าง

เราก็ช่วยกันคิดช่วยอะไรทำกันมันก็เหนื่อยนะ

แล้วเราก็กลับมาทำใหม่ทำให้ดีที่สุดดีกว่าครับ

จริงถ้ามีอะไรที่แบบว่าติดต่อมา
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้ปัง
อันนี้ตลกอันนี้ลงแล้วคนขำก๊าก

บางทีแบบคนเขาก็ไม่ค่อยอยากดูกัน

แล้วก็ขายสินค้าได้ด้วยอะไรเงี้ย มีคนเข้าไปคอมเมนต์บ้างไหมแน็กว่าแบบไม่อยากให้ยกเลิกแล้วอยาก มีมีเยอะมา

แบบว่าแบบเฮ้ยแบบโฆษณาเยอะ
บางคนก็แบบว่าไม่ชอบที่เราแต่งหญิงเยอะ
แต่ว่าจริงๆผมชอบแต่งหญิงมาก

อันนี้มันไม่ได้ฝืนมันไม่ได้พยายามเลย

มันเป็นเรื่องไม่ได้พยายามผมชอบแต่ง
ตั้งแต่เด็กเด็กผมใส่กระโปรงใส่สายเดี่ยวไปเดินเที่ยวตั้งแต่เด็กแล้วอะ

แล้วยิ่งมันได้มาผสมกับงานมันเป็นอะไรที่แบบ happy มาก

ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเหยียดใครเลยนะ
มันเป็นความสุขจริงผมมีเพื่อนที่เป็นแบบว่า

ก็ happy ที่อยู่กับเขาหรือว่าตัวผมก็แต่งตัวด้วย
มันสนุกจริงนะเราแบบไม่ต้องมาเก๊กไม่ต้องมาแบบว่าทำตัวดีตลอดเวลา
อะไรเงี้ยฮะ เล่นอยู่บ้านเฉยๆนะคะ

ใช่ใช่ แต่สเปคเราคือเป็นคน

อยู่ครับผมใช่ ตอนนี้ไม่มีเหรอคะหรือมี
ไม่มีไม่มีครับผมใช่ก็มีแบบคุยคนนู้นบ้างคนนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบยังไม่ได้แบบว่าจริงจังมากอะไรเงี้ย

แต่ว่าตอนนี้ผมก็เปิดว่าติดต่องานในตัวเล็กได้อะไรอย่างเงี้ย

ใช่ได้เลยได้เลยได้เลยงานเด็กอะไรเงี้ย

ผมชอบมากอย่างล่าสุดเราแบบว่ามีการทำงานที่ว่า
ผมลองปล่อยให้เขาไปทำงานเองครึ่งวันเช้าอะไรเงี้ยเฮ้ย

มันก็เป็นเหมือนแบบมันดีใจนะตัวเรา
เหมือนแบบว่าทำให้เขาโตขึ้นแล้วเขาโตขึ้นไวมาก
แล้วยิ่งแบบเขารับผิดชอบเองได้เป็นอะไรที่ดีมาก
งานหนังได้เพราะตอนนี้ผมยังไม่ให้เขารับหนังกับละคร
มันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาทำเองได้
ผมอาจจะอาจจะแบบไม่ได้ชอบออกงานแบบเยอะอยู่แล้ว

สามารถมีแฟนคลับที่แบบตามไปเยอะได้
แต่ผมเนี่ยเวลาไปอีเวนต์เนี่ยไม่มีคนไง
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ไม่ไม่โอเคนะมัน
เช็คเช็คเราเรารู้เรารู้ตัวเราอยู่
แต่ผมว่าเป็นคนแคร์แคร์ลูกค้ามากกว่า
แค่แบบแคร์งานแคร์อะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้งานที่ติดต่อมาให้น้องไปคนเดียวเนี่ยมันมันติดต่อหลายอย่าง จริงก็มี
มีเยอะมากแบบแต่ส่วนใหญ่ยังจะเป็นแบบงานละครอะ
มันพอละครมันต้องมีบทพูด มีบทพูดก็ต้องทำกัน

อะไรเลยใช่ ปฏิเสธไปกี่งานแล้ว โอ้ยเกินเยอะมากเยอะ
ใช่ อยากเล่นละครไหมต้องถามตรงๆถามว่าอยากรู้อยากเล่นละครไหม ละครคืออะไรรู้ไหม เด็กไม่รู้หรอกละครก็เป็นแสดงเหมือนคล้ายๆหนังอะแต่มันเหนื่อย อยากครับ ไม่รู้เลย
อ่าเธออยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นคนรวยครับ อยากเป็น

ว่าไม่จริงดีกว่า ผมยังแบบกล้าพูดว่าไม่จริง ถ้าเราไปนับ
รีวิวเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากรีวิวดาราบางคนยังเยอะกว่าผมอีก
เพราะเขาลงเงินทุกวันเลยใช่ไหมแต่ของเขาไม่ต้องเครียด
เขาลงเขาแค่ถือสินค้าเขาแค่จับ

มันจะทำให้งานเราอะไม่มี
หายไปหมด เราเลยว่าเราต้องทำงานให้มันคุณภาพให้ได้ดีกว่า
ตอนหลังก็เลยว่าเดี๋ยวต้องตั้งหลักทำใหม่ๆ
ให้แบบเรื่องงานที่ว่าทำออกมาแล้วตลก
คนจะติดตามแล้วก็แบบตามไปซื้อของกัน

ทำอะไรกันเหรอ เราแอบบอกว่าตอนนี้มีแบบแฟนคลับที่เป็นรูปแบบมากเลยขอถ่ายรูปแต่ว่าขอแอบด้วย

ก็ต้องบอกว่าผมผมก็ไม่ไม่ได้บ่นอะไรมากนะ
แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบว่าอยากให้แบบว่ามีแบบระยะที่ว่าต้องต้องห่างหน่อยเนาะ

เพราะว่าเราไม่รู้ว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นยังไง
ใช่ไหมบางทีแบบว่าบางคนลวนลามเยอะเกินเนี่ยนะ
แสดงก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบจริงๆก็ได้
ผมเป็นขอเป็นตัวแทนที่กล้าพูดเลยหรือกันอะไรเงี้ยเนาะ

ทีมันไม่ได้ ที่รู้สึกว่ามันร้ายแรงที่เราไม่ชอบตัวเกินไป จริง ๆ ก็พวกที่แบบเข้ามาแล้วแบบว่า เหมือนแบบ
กึ่งแบบพยายามให้มือมันโดนตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยมีจริง ๆ นะใช่

สมมุติพอเริ่มลงล่างผมก็เฮ้ยหลบเงี้ยได้แค่นั้นแหละ

ก็บอกเขาตรงๆว่าแบบเอ้ยอะไรเงี้ย

ผมพูดให้แบบว่าสนุกสนานตลก
เพราะว่าแบบเราเริ่มพูดแล้วคนเริ่มแบบตลกอะ
คนชอบเราก็เออคนก็ถามเราแล้วก็ขำๆไป
อะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้อยากฝากบอกใช่ไหมคะว่าไม่ให้จับแล้ว ไม่ใช่
ผมยังไม่เคยพูดอย่างนั้นแต่ก็ไม่ให้จับก็ดี ใช่จับไม่ได้

ขอบคุณทุกคนจริงๆนะอาเธอร์ขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ เยอะนะเนี่ยเรา ใช่ค่ะถอดประมาณจะตึง โอ้ฟันเขาอะ

พันเนี่ย
เออเออโอเค ใช่มันเหมือนผู้หญิงแต่หน้าหวาน